แต่สิ่งหนึ่งที่มันอาจจะเลี่ยงไม่ได้ก็คือเรื่องของภัยธรรมชาติ
อย่างช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยภาคอีสานหลายจังหวัดเจอนะคุณผู้ชม
โอ้โหเรียกว่าเสียหายกันเยอะมาก
ไปดูที่แรกกันหน่อยที่จังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ
ชาวบ้านบอกโอ้โหไม่เคยเห็นอะไรขนาดนี้มาก่อน
คุณเดาดูซิมันคือมันคืออะไรอะที่เห็นฟุ้งขาวเนี่ย
โอ้โหเดาไม่ออกเลยนะคือมันเหมือนกับหมอกลง
แต่ทำไมลมมันแรงขนาดนี้
เพราะมันยิ่งกว่าหมอกอีกมันคือพายุลูกเห็บอะค่ะ
นี่คุณมองดูสิขาวพลนเหมือนจะเป็นหิมะเลยนะคะ
แล้วที่สำคัญคือมันอันตราย
เพราะว่ามันมาแรงมันมาเร็วนะคะ
แล้วมันก็มาเยอะถล่มลงมาแบบนี้นะคะ
ชาวบ้านบอกว่าตกนานกว่าครึ่งชั่วโมงค่ะ
แต่ชาวบ้านก็ตั้งสตินะยกมือถือขึ้นมาถ่ายภาพเอาไว้
นี่เป็นเหตุการณ์ที่อำเภอนาวังและอำเภอสุวรรณคูหา
สองอำเภอของจังหวัดน้องบัวลำพูนะคะ
คุณชิสาดูจากภาพนี้เหมือนมีใครทำลูกเหม็นหกลงไปเลยนะ

แต่ว่านี่ไม่ใช่ฝีมือมนุษย์ไงเป็นฝีมือธรรมชาตินะคะ
ชาวบ้านบอกเอาล่ะมันไม่เคยเห็นอะยังไงขอถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึกหน่อยละกัน

นะยังไงเราก็แก้ไขคือเราป้องกันมันไม่ได้
แต่ว่าเราสามารถที่จะปรับตัวอยู่กับมันได้
ไหนมาแบบนี้ถ่ายรูปซะเลยแล้วกันนะ

ชาวบ้านก็เดี๋ยวต้องมีการซ่อมแซมดูแลกันต่อไปนะคะ
ไปดูอีกที่หนึ่งคุณผู้ชมเสียหายไม่แพ้กันนะคะก็คือ

คือมันเปิดเปิงไปหมดเลย เนาะ เสียหายมากๆเลยนะคะแล้วเนี่ยค่ะก็เป็นที่โรงเรียนโนนศิลาวิทยาคม อำเภอโนนศิลาจังหวัดขอนแก่นโอ้โห คุณ ผู้ชม อาคารเรียนที่สองและ ใช่ ครับ อืม ไป หมดเลยครับ
อาคารเรียนที่สามได้รับความเสียหาย
หลังคาหลุดออกทั้งแผงเนี่ยยาวกว่าร้อยเมตรนะคะ
ผลกระทบก็คือคอมพิวเตอร์หลายเครื่องพัง
ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ก็ได้รับความเสียหาย

ยังดีนะช่วงนี้ปิดเทอม จริงค่ะ
งานหนักเลยนะต้องซ่อมแซมดูแลกัน
โดยผู้อำนวยการโรงเรียนโนนศิลาวิทยาคม

การศึกษามัธยมศึกษาเขตยี่สิบห้าแล้ว

ก่อนที่จะเปิดเทอมช่วงต้นเดือนกรกฎาคม

ก็เอามาเตือนกันนะว่า
บางพื้นที่มันไม่เจอไม่เจอก็จะไม่รู้ว่ามันแรงขนาดไหน
แต่บางพื้นที่ที่เจอก็เจอหนักหนาสาหัสแบบนี้ แล้วเราทำยังไง อันดับแรกแหละ อย่าไปอยู่ที่โล่ง ถ้าฝนตกฟ้าครึ้ม ลมแรงมาเนี่ยหาที่หลบซ่อนให้มั่นคงแข็งแรง อืม ครับ
อย่าอยู่ใต้ต้นไม้นะคะถ้าขับรถก็ระมัดระวังด้วย
เพราะบางทีอาจจะมีพวกต้นไม้มีป้ายโฆษณาปลิวมาทับก็ได้

ขอบคุณนางฟ้าพยากรคุณชิสานะครับ
ติดตาม ต้องบอกช่วงนี้ยังมีอยู่ไงพายุก็ต้องดูแลตัวเองดีๆเนาะ